เรื่องที่จะเล่าให้ฟังไปดูงานแต่ง

งานมงคลคู่บ่าวสาวเขามีความสุข
แขกเรือมีความสุขมาเป็นสักขีพยาน
แต่คราวนี้งานแต่งกลายเป็นงานต่อย

วัยรุ่นสองหมู่บ้านไปร่วมงานแต่ง
เขามีขบวนรถแห่ขันหมากกันอยู่

หลังจากนั้นเขาก็เข้าไปทำพิธีในบ้าน
แต่ปรากฏว่านอกบ้านเนี่ยสิฮะ

ถือไม้ไล่ตีกันเอาหินปลาใส่กัน
คุณผู้ชมไปดูช่วงชุนละมุนกันก่อนฮะ
โอ้ยนี่ฮะลุงป้าน้าอาตกอกตกใจ

จริงคลิปนี้ความยาวแปดนาที

โพสต์คลิปวัยรุ่นตีกันอย่างเมามัน
ในงานแต่งงานแขกเรือเขาไม่เมามันด้วยนะ
เขียนข้อความเอาไว้นะครับว่าอีกแล้วบ้านกระทุ่ม

เป็นเรื่องร้อนแรงในโลกออนไลน์นะครับ
มีคนมาแสดงความคิดความเห็นเป็นจำนวนมาก
คุณถ้าเป็นคุณคุณแสดงความคิดความเห็นยังไง
บอกให้ใจเย็นทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เกรงใจบ่าวสาวเขาบ้างบอกแบบนี้นะฮะ

ได้เรียกผู้เกี่ยวข้องเข้าสอบปากคำ
โดยนายจำเนียนชรลำและก็นางสาวกัญญาหอมเนียม
สองท่านนี้เป็นพ่อและแม่ของเจ้าสาวนะครับ
พ่อและแม่ของเจ้าสาวมาพร้อมกับนายสุชาติหอมเนียม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านกระทุ่ม
ผู้ใหญ่บ้านนะนวดขมับมาเลย
ปวดหัวสิคะ เจอแบบ เนี้ย ปวด หัวเลย เจอลูกบ้านทำกันแบบนี้นะฮะ พ่อแม่เจ้าสาวยืนยันนะครับ ค่ะ
บอกคลิปที่ออกมาเป็นข่าวเห็นแบบนี้นะ
แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นเหตุการณ์หนักหนาสาหัส
อย่างที่ใครต่อใครนั้นตีความกันไป

ในคลิปเห็นว่ามีคนเยอะใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ตีกัน
แต่เป็นคนที่วิ่งไปคอยห้ามปราม
แล้วก็วิ่งไปจับเอาลูกหลานออกมาเท่านั้นเพราะกลัวโดนลูกหลง
เพราะเป็นงานมงคลไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะกันในงาน
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปตีไปรุมไปต่อยกันหมด
ก็พยายามไปยื้อยุดไปฉุดคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกมา
มันก็เลยดูโกลหนนะนะคือจริงก็เป็นญาติมิตรกันเป็นเพื่อนบ้านกัน

ฟังเสียงทางด้านของพ่อเจ้าสาวเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ

ที่ตามข่าวเขาลงนะมันก็แค่นิดหน่อยเองครับ
แต่ไปลงเกินเหตุเกินไปเนี่ยว่าสภาพผมไม่พอใจเหมือนกันครับ
คือผมอยากจะรู้ว่าคนที่ลงคลิปคือใคร
แต่ว่ามีในเพจว่าออกมาว่าตายคนเดิมเนี่ยคนนั้นผมรู้จัก

ต้องทำอย่างนี้น่าจะลงมาอวยพรให้ดี
คู่บ่าวสาวนี่ลุงผมผิดผิดว่าผมไม่ชอบเลยทำแบบเนี้ย
คุณพ่อของเจ้าสาวก็บอกเออมันก็

มันก็เกิดเหตุการณ์การวิพากษ์วิจารณ์คนก็ด่าเข้ามานะฮะ
ไม่อยากให้ถูกด่าแบบนี้นะครับ
แล้วก็ชี้แจงว่าจริงแล้วในงานเขาไม่ได้ตีกันหนักขนาดนั้น
ไม่ได้มีคนเจ็บคนตายนะฮะ
ด้านของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับ
บ้านกระทุ่มก็คือผู้ใหญ่สุชาติหอมเนียม
ผู้ใหญ่บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้รุนแรงขนาดที่เห็นในคลิป
ในช่วงเช้าผู้ใหญ่เองก็ไปช่วยงานตามปกติแหละนะครับ
ก็ไปตั้งแต่ขบวนแห่ของขบวนขันหมากของเจ้าบ่าว
มาถึงที่บ้านก็ยังมีความสุขกัน
เข้าไปในบ้านไปเข้าสู่พิธีให้สินสอดทองมั่นกัน
ก็ยังมีความสุขกันนะครับ
และหลังจากนั้นผู้ใหญ่ก็ออกไปไล่มันสัมปะหลัง
มารู้ภายหลังว่ามีเรื่องกันซะแล้วแต่ก็ได้สอบถามจากลูกบ้าน
ทราบว่าเหตุการณ์ไม่ได้รุนแรงอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ

เพียงแต่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน

ตำรวจก็ฝากว่ากล่าวตักเตือนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุในครั้งนี้
ก็ถือว่าเนื่องจากแม้อาจจะเป็น

ดังนั้นนะครับขอให้รักสมัครสมานสามัคคีกัน
แต่ที่ผู้ใหญ่บ้านปวดหัวตึ๊บนิดหนึ่งเพราะว่าบอกว่า

ตีกันในงานคอนเสิร์ตบ้างหรือว่างานแสดงอะไรที่

ที่ชุมชนทำบ้างแต่ไม่เคยเห็นเลยว่า
มาตีกันในงานแต่งนะครับอันนี้ก็
ฝากเตือนลูกบ้านกันหน่อยรักแล้วก็สามัคคีกันนะครับ